ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีที่เด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีนะครับ
ของทีมการท่าเรือที่สนามฟุตบอลของการท่าเรืออยู่ใกล้กับตลาดคลองเตย
เมื่อคืนวันอาทิตย์นะครับมีนักเลงคลุมตลาดสองกลุ่ม
ทะเลาะวิวาสกันในงานเนี่ยก็ถูกทางงานเขาไล่ออกมา
ปรากฏว่ามันก็ไปยิงกันอยู่ปากซอยท้ายซอยตลาดคลองเตยเนี่ยไล่ยิงใส่กัน

บาดเจ็บค่ะน้องเสียชีวิตนะฮะน้องที่เสียชีวิตนะครับ
ชื่อว่าน้องลอฟนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
จากภาพในกล้องวงจรปิดนะครับที่ยิงกันในตลาดคลองเตยซอยแปด
ได้สองคนนะครับ มี สองคนนี้ ชื่อนายจตุรงค์มีโสภา
หรือว่าในนุอายุสามสิบสี่กับนายธันวาบุญภาษณ์หรือในหนึ่งอายุสามสิบเอ็ด
แล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยในกล้องวงจรปิดยังมีคนที่ถือปืนอีกสามคนนะ
ทั้งชายเสื้อดำชายเสื้อแดงชายเสื้อกีฬากางเกงขาสั้น
ไม่รวมถือมีดถือไม้อะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ
รวมในจุดที่ยังมองไม่เห็นอีก ส่วนวันนี้นะครับ
ผู้ต้องหาทั้งสองคน ให้การตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
บอกว่าเป็นการป้องกันตัวเนื่องจากดูแลตลาดคลองเตยอยู่ท้ายซอย
กลุ่มคู่อลิเนี่ยอยู่ปากซอยมีปากเสียงกันก็เลยยิงใส่กัน
กระสุนปืนเนี่ยที่ยิงออกไปก็ไม่รู้ว่ามันพลาดไปถูก
คนเจ็บคนตายนะครับวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าว
รัฐทีวีไปที่ตลาดคลองเตยซอยแปดจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่นี่เป็นบ้านของนายกุลชาติแซ่ลีหรือว่าน้องฟินผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
ส่วนน้องที่เสียชีวิตคือนายอธิชาติศรีหัวโทน
หรือน้องลอฟอายุสิบเจ็ดนะครับเท่ากันเลยนะ
ลุงของน้องฟินบอกว่าตอนเกิดเหตุอยู่ที่บ้าน
รู้ข่าวว่าหลานถูกยิงรีบไปดูตกใจมาก
ไม่คิดว่าหลานจะถูกยิงเพราะไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ถามหลานแล้วหลานบอกว่าหลานกับเพื่อนรวมสิบสามคน

แล้วก็มีวัยรุ่นที่ไล่ยิงกันทะเลาะกันเนี่ยแหละนะครับ
ความจริงมันก็สามสิบกว่าแล้วไม่วัยรุ่นแล้วบางคนเนี่ยนะ
ก็ลุงก็บอกว่าโชคดีที่หลานไม่ตายนะฮะ
คือเขากำลังข้ามมาเพื่อจะเข้ามาซอยแปด
ทีนี้ทำนองว่าเหมือนว่า ก็เห็นว่าซอยแปดมีคนโทรไปบอกหรือว่า
หรือว่าทำนองว่าซอยแปดยิงกันอยู่เขาเลยเข้ามาซอยเจ็ด
ที่จังหวะเห็นหลานเล่าให้ฟังว่าเข้าซอยเจ็ดแล้วเนี่ย
เหมือนว่าซอยเจ็ดก็ยิงกันเขาก็เลยเลี่ยง
เพราะเดินไม่ได้ครึ่งซอยแล้วเลี่ยงเพื่อจะเข้าซอยแปด
เพื่อจะมาโผล่ซอยแปด ใช่ใช่เพื่อจะกลับบ้าน คือเดินเดินกันมาเป็น
แล้วมันมีเด็กผู้หญิงด้วยเราไม่ได้หาเรื่องใครอยู่แล้ว
เพราะเด็กมสามมสี่เองตัวเล็กใช่ไหม
คือคุณยิงกับคุณไม่ไม่ไม่ได้มองเลย คือหลานของเราอะคือยังยัง
ยังอยู่ผมเลยแบบไม่ไม่รู้สึกอะไรนะพี่
จริงนะพี่ คือคนคนยิงอะแบบ คือเขาเขาไม่ดูเลยอะ
พี่ วันนี้คุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราได้ไปเจอ
แม่ของนายจตุรงค์มีโสภานะฮะนายจตุรงค์หรือว่านายนุนะ
บุคคลที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิดที่ยิงต่อสู้กับอีกฝ่าย
แล้วก็ถูกตำรวจจับได้นะครับ แต่แม่บอกว่าไม่เชื่อว่าลูกชายจะเป็นคนยิงเด็กเสียชีวิตนะ
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าผลตรวจกระสุนปืนออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
เห็นแต่ฝั่งลูกชายยิงสวนออกไป ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับลูกนะแม่บอกเดี๋ยวฟังดูนะครับ
โอ้ได้ยินตั้งแต่สาม
แต่ฝั่งนี้มันได้ยินแต่ได้ยินแค่ไม่เท่าไหร่แต่ฝั่งนี้มันได้ยินแต่ได้ยินแค่ไม่เท่าไหร่
แล้วนั่งนับอยู่ในบ้าน
แปดนัดเว้ยจุดสามแปดแน่เลยว่างั้น พอคราวนี้ครั้ง
ทีหลังน่ะเป็นปืนกลเลยนะมันยิงฝั่งนู้นน่ะ

แต่ฝั่งนี้มันได้ยิน

เพราะลูกชายเรามันเดินมาทีหลัง
แต่มันถือปืนมันถือปืนห้อยมือมาอย่างเงี้ยมัน
ไม่ได้ยิง แต่ไม่รู้นะแต่ตอนหลังมันจะยิงอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ

แล้วไม่รู้จะตายวันตายพรุ่ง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

แม่รักรักเหมือน
มากเลย ห่วงมันมากเลย
เช้าขึ้นก็คอยจะมอง
แต่มันถือปืนมันไม่รู้นะแต่ตอนหลังมันจะยิงอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นอย่างเงี้ยเราก็
ต้องต้องทำใจอะเนอะ
ไม่รู้ว่าตามกฎหมาย
ผิดหรือถูกอะไรก็แล้วแต่เนอะ
แม่บอกลูกแม่ไม่ผิดหรอกไม่ได้ยิงหรอกไอ้พวกต้นซ่อ
นั่นแหละเป็นฝ่ายยิงหรือเปล่านะครับ
ส่วนภูมิกับการสอนอท่าเรือนะครับบอกว่าวันนี้
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุไปหาหลักฐาน
เพิ่มเติมนะครับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มด้วยเพื่อหาผู้
ร่วมก่อเหตุคนอื่นนะครับนอกจากกล้องวงจรปิดที่ได้ณขณะ
นี้หากใครมีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวเรียกตัวมาดำเนินคดี
หมดนะครับ ซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดมหาบุตร
ค่ะ ไปงานศพของน้องที่เสียชีวิตนะคะน้องลอฟอายุ
เจ็ด ปีเรียนอยู่ม ห้า นายอธิชาติศรีหัว
โทน คงไม่ต้องบรรยายแน่นอนบรรยากาศ

คุยกับคุณพ่อของน้องคุณพ่อธนศักดิ์ศรีหัวโทนคุณ
พ่อบอกว่าน้องลอฟเป็นเด็กดีมากค่ะ
เริงชอบฟังเพลงมีความ
ฝันอยากจะทำงานในวงการดนตรีชอบฟุต
บอลทีมโปรดก็นี่แหละสโมสรการท่าเรือ ขออนุ
แต่มันถือปืนมันไม่รู้นะแต่ตอนหลังมันจะยิงอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
เลยว่าอ้าวถ้าการท่าเรือไม่ได้แชมป์จะทำ
ยังไงมาขออนุญาตไปงานฉลองแชมป์แล้วอะ
ลูกตอบว่าได้แน่เนี่ยค่ะก่อนเกิด
เหตุวันสองวันไปนอนกอดพ่อแม่เหมือนเป็นลางเหมือนกัน
กันนะคะพ่อก็แปลกใจว่าเออมันเหมือนเป็นลางบอกเหตุ

พวกคุณน่ะนะ

คนคิดหน่อย
เราพวกคุณทำไปเนี่ยถ้ามันไปโดนลูกหลงไปโดน
กับคนบริสุทธิ์ เคสผม
ไม่ใช่เคสแรกและเคสสุดท้ายผมมั่นใจได้
เลยคุณจะมีเรื่องกันคุณจะตีกันคุณไปไป
กันข้างนอกไปตีกับ

ลักษณะที่มีคนบริสุทธิ์อยู่ครับ
เป็นคนที่พอใช้ได้ครับไม่ถึงว่าดีแต่พอใช้ได้ครับ
คือทำให้พ่อแม่ไม่ลำบากใจเป็นเด็กที่น่ารักครับ
และทีมข่าวได้ไปเจอเพื่อนสนิทของน้องลอฟ
สนิทกันอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงปืน
แล้วทุกคนก็วิ่งหนีกันแตกกระเจิงมารู้อีกทีว่าเพื่อนเสียชีวิต
เสียใจมากนะคะอยากจะให้ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดี
เพราะคนที่ยิงไม่ใช่แค่สองคนที่จับได้ยังมีอีกหลายคนเลยตามภาพในกล้องวงจรปิด
พอดูคอนเสิร์ตเสร็จคือรถผมรถพวกผมมาจอดไว้
ข้างในซอยแปดคือบ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งที่โดนยิงครับ
แล้วพอเดินเข้าไปคือตรงเดินไปถึงประมาณต้นซอยครับแต่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงครับ
แต่ตอนแรกคิดว่าประทัดกันเนี่ยแบบว่าคิดว่าฉลองอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ได้ยินประมาณสามนัดครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไร
พอผมเดินเดินเข้าไปได้ประมาณครึ่งซอยผมมีคนออกมายิงครับ
ออกมายิงพวกผมเลยยิงประมาณ สามสี่ นัดอะ
แต่ผมเห็นเลยว่าคนยิงมีประมาณสี่ห้าคนผมแค่งงแบบทำไมโดนจับแค่สองคนเอง
คุณแม่ของน้องลอฟบอกกับเรานะครับบอกว่าลูกชายเนี่ยชอบทีมการท่าเรือมาก
แต่มาเกิดเหตุแบบนี้เขาก็เสียใจนะครับ
เดี๋ยวไปฟังพี่สุมัญญาได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับ
มันไม่น่าเกิดขึ้นเอาจริงคือ
เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรเราไม่รู้แต่ว่าในส่วนตัวผมผมก็คิดว่ามัน
มันน่าหดหูที่แบบมันไม่น่าเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
คนดีดีอย่างน้องเขาอย่างเงี้ย ใช่ก็โดนมาโดนลูกหลงแล้วก็
ต้องมาแบบเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราเราแบบ
ผมคิดว่ามันน่าจะหมดได้แล้วเรื่องพวกนี้
อยากฝากถึงครอบครัวน้องผู้เสียชีวิตนะครับก็ คือ ผมก็ เสียใจด้วยใน
ในเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็ เสียใจ ด้วยกับครอบครัวน้องเขาจริงแล้วก็
เราก็เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้เขาได้บ้างแต่ว่าเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเขาแล้วกัน
ในในวันข้างหน้าให้เขาสู้ต่อต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนขอก็ขอให้น้องเขาไปสู่พบภูมิที่ดีแล้วก็สู่สุขติ
สุมัญญาก็เลยมอบเสื้อเนี่ยฮะที่เขาใส่ของทีมการท่าเรือ
หมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยไปเป็นตัวแทนเพื่อให้กำลังใจกับครอบครัวของน้องลอฟด้วย
เกี่ยวกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ อ่า ก็ น่าเศร้านะ ค่ะ